กินรังบาง

ทำไมตาเป็นแบบนั้นครับ

กินล้างบางวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปกินตามรอยร้านประจำย่านต่าง
ซึ่งตอนนี้เราก็มาล้างบางกันที่ย่านห้วยขวางกรุงเทพมหานคร
และสำหรับร้านแรกที่เราจะมาเยือนกันนั่นก็คือร้านโดนครับ
แต่จะเป็นร้านอะไรและมีใครมาล้างบางกับเราไปชมกันเลย

ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะครับ
กับรายการกินล้างบาง

ผมมากินล้างบางกันที่ย่านห้วยขวางนะครับพี่น้องครับผม

ไปกินอาหารที่ร้านดังเด็ดและก็โดนครับผม

บอกได้เลยว่าเป็นซุปเปอร์สตาร์

เขายังเป็นดาวอีกด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
ไม่ต้องแปลกใจครับเพราะว่าเขาชื่อดาว

ดาวคำมินครับท่านผู้ชมครับ

เราก็อยู่กับแขกรับเชิญของเรานะครับ
พี่ดาวคัมมี

ไปถามคน ที่เคยมาออกรายการเนี่ย อ่า

ประทับใจในเรื่องของไปร้านไหนเขาไปกินฟรีไหมเหรอ

แล้วพี่พร้อมที่จะไปกินล้างบางหรือเปล่าวันนี้?

แคร์นี่ไว้สำหรับล้างรถยนต์ล้างมอไซค์อะไรประมาณเนี้ย

นี่บางใสร่างใสที่ว่าเด็ด

ในกินล้างบาง

เอาละครับท่านผู้ชมครับและตอนนี้เราอยู่ที่ชา

น่าจะโดนใจพี่ดาวอย่างแน่นอนครับครับ
คืออยากจะถามพี่ดาวสักนิดนึงครับว่า
อาหารฮาร้านนี้เป็นยังไงครับ

ไม่ใช่ฮาแบบนั้นคือคือแบบ

อาหารที่สะอาดแล้วก็ถูกหลักของ

แนวก็จริงก็ทานแบบแนวเพื่อชีวิตอะ
ทานง่ายๆ

สำหรับร้านแรกที่เราจะประเดิมกันนั่นก็คือ

ร้านอาหารฮาลานที่มีวัตถุดิบหลักก็คือ
ภารตาหรือถ้าเรียกให้คุ้นเคยก็คือ
โรตีนั่นเองครับ

นอกจากนี้ยังมีแป้งนานและจาปาตี
ให้เลือกรับประทานกับแกงต่างอีกด้วยนั่นแน่
และแน่นอนที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเครื่องดื่ม
โดยเฉพาะชานมต้นตำรับอย่างชาบีบี
ที่ได้รับการขนานนามจากขาประจำของทางร้านว่า
เป็นชาตาตั้ง
เพราะมีดีกีคาเฟอีนเข้มข้น
มาดูกันว่าจะโดนใจคุณดาวแขกรับเชิญของเราแค่ไหนไปเลย
น่ารับประทานมากเลยครับผม

ชาบีบีหรือว่าเรียกอีกชาหนึ่งชื่อ

ไม่ใช่ไม่ใช่หลอดไม่ใช่หลอดครับหลอดอยู่นี่

นี่ก็เป็นชาที่รสเข้มข้นมาก
และที่สำคัญนะครับน้ำแข็งก็ทำมาจากชาชาเหมือนกัน

ชาเหมือนกันครับ เป็นไง โอ้
ของน้ำแอปเปิ้ลนะครับผมรู้สึกสดชื่นมาก
บอกเลยว่าไม่เสียรสชาติครับปล่อยให้มีทิ้งไว้นานๆก็ไม่เสียรส

เดี๋ยวไปที่เมนูอาหารกันบ้าง
ที่เมนูแรกของเราเลยดีกว่าครับผมกับเมนู
ขนมจีนน้ำยาพาราถาปูครับ
ประเดิมเมนูแรกกันด้วย
ขนมจีนน้ำยาภารทาปู
ซึ่งภารทาหมายถึงโรตีกลมหน้านุ่มในภาษาอินเดีย
เสิร์ฟพร้อมขนมจีนสูตรเก่าแก่
ที่ทางร้านปรับให้รสชาติเข้มข้นถูกปากคนไทย

โอ้โห โอ้โหนี่ปูหรือว่าไก่

ปูแบบเนื้อปูชิ้นใหญ่มากชิ้นโตมากครับ

ใช่ มีไข่ ใช่ พี่กินแค่นั้นพอเดี๋ยวผมกินน้ำยาให้ผม
อธิบายที่น้ำยาปูเป็นแบบไหนพี่ก็กินพวกนี้ไป อ่าลองชิม อ่าอ่าอ่า
ครับท่านผู้ชมครับมา อร่อยมากพี่ดาวผมบอกเลยว่าที่นี่
ครั้งแรกเลยที่ผมได้กินอาหารแบบนี้ และเป็นอาหารที่แบบเพอร์ อืม
เฟคมากๆเหมาะสำหรับผมเลยและที่สำคัญครับคุณผู้ชมมีความหอม มีความมันของกะทิมาก
ครับท่านผู้ชมและที่สำคัญครับพี่ดาว เส้น เนี่ย เส้นของเขาอะ เส้นเส้นเส้น เอางี้ นี่นี่ เส้นเส้น เส้น
นุ่มมากครับ เอาไปกินเอาไปกินเลยเอาไปกินเลยนะอ่าหมด ผมบอกว่า
ครับผม เอาละเอาละเอาละ เอาน้ำดีกว่า
เดี๋ยวปูกินที่หลังเนื้อปูกินที่หลัง อ๋อปูกินที่หลัง
ใช่ signature ต้องกินทีหลังครับ
หน้าตาดูมีความสุขมากเวลาที่เราได้กินของอร่อย

อ่าครับรสชาติเป็นไงบ้างพี่ดาว
รสชาติเครื่องแกงเนี่ยนะเขาเรียกว่ามันฟุ้งซ่านอยู่ในเนี่ย

จริงผมเป็นคนทานโรตี เยอะมาก
เพราะว่าผมมีเชื้ออินโดทางมะผม

โรตีเนี่ยผมจะคุ้นเคยมาก

น้ำยาปูนะรสชาติพอดีเลย

เดี๋ยวมาที่เมนูต่อไปกันเลยดีกว่าครับท่านผู้ชม

อย่าคิดว่าที่นี่จะมีแค่โรตี
หรืออาหารสไตล์อินเดียนะครับ

เพราะความพิเศษของแป้งที่ทำเอง

รวมถึงซอสก็ทำเอง
ยิ่งเพิ่มชีสพิเศษอร่อยไม่แพ้เมนูแป้งอื่นๆเลยครับผม

นี่ไม่ฟังไม่ออกนะว่าเสียงฟันหรือว่าเสียงไอ้นี่กรอบ

แป้งกรอบดีไหมกรอบบางมาก

และที่สำคัญนะครับซอสพิซซ่าทำเอง

ครับผมแล้วก็แป้งก็ทำเองนวดเองกับมือ

มาที่เมนูต่อไปกันเลยดีกว่าครับ
นี่แกงกะหรี่ไก่เสิร์ฟพร้อมแป้งนานชีส
แกงกะหรี่ไก่เสิร์ฟพร้อมแป้งนานชีส
แป้งนานนุ่มนวดเองกับมือ
ทานคู่กับแกงกะหรี่ไก่เนื้อนุ่มที่เคี่ยวจนหอมฟุ้ง
จากเครื่องเทศแกงกะหรี่ที่รสกลมกล่อม
แม้แต่คนไม่ชอบเครื่องเทศก็ทานได้
ดูสิการันตีความอร่อยเลยครับ

โหนี่เขาให้ไก่เป็นชิ้นๆใหญ่ๆเลยนะฮะ อ่า

ขอบคุณครับพี่ไก่ชิ้นใหญ่มาก

ใช่ครับชิ้นใหญ่มาก
การทำแกงกะหรี่ไก่เนี่ย เครื่องเทศต้องถึง

รสชาติดีมากครับผม กลม

แล้วก็ ผมว่าไม่เผ็ดมากจนเกินไปอะ

ที่เมนูต่อไปกันเลยดีกว่าครับสลัดเนื้อสันครับ สลัดเนื้อสัน
สลัดนุ่มที่หมักด้วยซอสเปรี้ยวทานกับสลัดน้ำใส
ส่วนผักที่เคียงมาทานคู่กับสลัดน้ำข้น
สูตรของทางร้านครบรสกลมกล่อมจานนี้
ได้ทั้งผักและโปรตีนเลยครับ ตักเองสิครับ เออถูก อ๋อครับ อ๋อตาย
ได้ได้ เอานิดเดียวพอ จริงเชียว อืมไม่เป็นไรครับ
นี่ต้องทานคู่กับเขาเรียกว่าอะไรนะพี่ดาว
สลัดน้ำใส อ่า อ๋อ สลัดน้ำใสนะ นี่ครับ โอ้โห เยอะมาก
คือน้ำสลัด น้ำใสเขาอะ อืม มีความหวานมาก เออ
มีความฉ่ำๆนะของเนื้อ เหรอ
ชิมดูครับน้ำสลัดน้ำใสของเขาอะทีเด็ดมาก
หวานแล้วก็เข้ากับตัวเนื้อพอดีใช่ส่วนตัวเนื้อนะครับ
หมักได้ดีมากมีความนุ่มไม่เหนียวด้วยเคี้ยวกำลังพอดี
ผักก็ต้องกินกับคู่กับน้ำสลัดข้นครับ
โอ้โหสมชื่อครับ เปรี้ยวนำใช่มีความเปรี้ยว
ตาม มีความหวาน รสเขาจะกลางกลาง แล้วก็มีความกลมกล่อมนะ
น้ำสลัดครับมาที่เมนูต่อไปกันเลยดีกว่าครับท่านผู้ชมครับ
นี่กับข้าวย่าฟั่นอบชิดแกงมัสมันเนื้อครับผม
ข้าวย่าฟรั่นอบชีสแกงมัสมั่นเนื้อข้าวย่าฟรั่นหาทานยาก
ที่เม็ดข้าวสวยนุ่มกำลังดีอบกับชีสชนิดที่คนชอบชีสต้องฟิน
ทานคู่กับแกงมัสมันรสชาติหวานเค็มและเปรี้ยวติดปลายลิ้น
หอมอร่อยกลมกล่อมมาที่นี่ต้องสั่งเลยครับ
จริงแล้วเนี่ยอาหารทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ที่อันดับแรกเลย

เห็นเขาบอกว่าแพงด้วยนะ ข้าวย่าฟั่นนะครับผม
นำมาจากประเทศสเปนนะครับกิโลละสามแสนบาท
ข้าวยาฟันนี่ผมบอกแล้วมีความหอมมีความนุ่มมาก
บวกกับแกงมัสมันเนื้อ ซึ่งมีความแบบหอมหอมหวานหวานของชีส
มีเมนูพิเศษอีกด้วยนะครับยังมีเมนูของหวานอีกเมนูหนึ่งครับ
ใช่มีคาวแล้วตบหวาน เอานะ ใช่ครับผม ต้องล้างบางตรงนี้ให้มันหมดก่อน

มาแล้วครับพี่ดาวโอ้นี่ของหวานครับและเมนูของหวานปิดท้าย
นั่นก็คือโรตีดิบโรตีแป้งทำเองทั้งห้าแบบ original ชาเขียว
ชาโคใบเตยอันชันจิ้มกับช็อกโกแลตนมข้นแยมสดคาราเมล
ของหวานยอดฮิตที่ใครมาก็ต้องสั่งตบท้าย อะลองดู นะ

ลองดู ลองดู ต่อไปเป็น อัญชันจิ้มกับนม อ่า
คือจริงๆแล้วอันไหนจิ้มกับอันไหนก็ได้ ใช่
ได้หมดเข้ากันได้หมดครับผมเอาละครับท่านผู้ชมครับผม
และตอนนี้นะครับเราก็โดนไปทั้งของขาวแล้วก็ของหวานแล้วนะครับ
และร้านโดนในวันนี้นะครับร้านชาบีบีเฮานะครับ
บอกได้เลยว่า อร่อยเฉียบและร้านต่อไปบอกได้เลยว่า
ถูกใจพี่ดาวอย่างแน่นอน แน่ใจมากๆเลยครับผม แน่ใจนะ
เดี๋ยวไปดูกันครับท่านผู้ชมครับ มา ครั้งแรกของเจ้าแซคเลยครับ
ที่ได้ลองอาหารสไตล์นี้ดูแล้วท่าทางประทับจิต
ประทับใจยิ่งนัก ร้านชาบีบีเฮาวส์สาขาเม่งจ่าย
อยู่ในซอยประชาอุทิศ ยี่สิบสาม เปิดให้บริการวันอาทิตย์
ถึงวันพฤหัสบดีเวลาสิบเอ็ดโมงถึงสามทุ่ม
ส่วนวันศุกร์และวันเสาร์ปิดสี่ทุ่ม
เชิญมาล้างบางกันได้เลยนะครับ สวัสดีค่ะ วีนะคะ
จากร้านชาบีบีเฮาส์เหม่งจ๋ายค่ะ ร้านนี้เป็นสาขาที่สองนะคะ
อาหารของทางร้านจะเป็นอาหารประเภทไทยมุสลิมนะคะ
จะเป็นสูตรของคุณแม่ส่วนโรตีของทางร้านเนี่ย
ถ้าเป็นหนานุ่มทางเราจะเรียกว่าภารทา
ส่วนโรตีเป็นแผงบางกรอบนี่จะเรียกว่าโรตีค่ะ
ลูกค้าท่านใดที่ไม่เคยทานอาหารไทยมุสลิม

กลมกล่อมแล้วก็เครื่องเทศไม่แรงมากค่ะ
รับรองติดใจอร่อยเฉียบค่ะ

แน่ใจเหรอว่าจะมีร้านดังอยู่ในซอยนี้นี่มันโหแค่อยู่ในหลืบเลยเนี่ย

ดูสวยหรูอลังการมากครับท่านผู้ชมครับ

ดาวก็โทร อุ้ยพี่ดาว พี่ดาว โอ้โหประตูมีก็ไม่เดินโทร
สำหรับร้านที่สองที่เราจะล้างบางกันในช่วงนี้นั่นก็คือร้านดังที่มีชื่อว่า
เรือนจันแหล่มร้านลับในซอยสุธิศาลที่ให้บริการอาหารไทยพื้นบ้านแบบโบราณ
มีทั้งเบเกอรี่และเค้กหลากหลายโอ้โหอยู่ในบรรยากาศบ้านทรงไทยโบราณและสวนสวย
เรือนจันแหลมจะแหลมแค่ไหนต้องให้ทั้งสองคนชิมกันก่อนครับไปกันเลย
สวัสดีครับเบียร์ครับผมจากร้านเรือนจันแหลมจันแหลมคาเฟ่แอนด์ไทย Eatery ครับ
ที่ชื่อว่าเรือนจานแหลมนะครับผมเป็นชื่อตาชวดกับเอชวดของผมเองนะครับ
เป็นชื่อตาจันกับยายแหลมที่เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้นะครับอายุก็นับร้อยปีแล้วครับผม
เป็นร้านอาหารที่ซ่อนตัวอยู่กลางเมืองกลางกรุงเทพมหานครแห่งนี้นะครับ
ถ้าทุกคนได้เข้ามาสัมผัสแล้วจะได้ลิ้มรสกับอาหารที่อร่อยที่เป็นรสชาติดั้งเดิมต้นตำรับของกรุงเทพมหานครอย่างแท้จริงแน่นอนครับ
อาหารไทยพื้นบ้านรสชาติต้นตำรับรับรองว่าอร่อยเฉียบแน่นอนครับ

เอากลับบ้านด้วยเหรอนะขนอาหารกลับบ้าน
เปล่าครับผมอันนี้เขาเรียกว่าชุดเล่นไทยครับผม
ประเดิมด้วยเมนูที่มีชื่อว่าชุดเล่นไทยที่เสิร์ฟมาในปิ่นโตทรงสวย
แถมสองเมนูทานเล่นที่หาทานได้เฉพาะร้านอาหารไทยโบราณเท่านั้น
สร้างความสดชื่นให้กับมืออาหารได้เป็นอย่างดีเลยครับคุณผู้ชม

คลุกเคราะห์คลุกเคราะห์อ่าคลุกเคราะห์อ่า

ครับ แปลกไม่เคยกิน แตงโมมันออกหวานอยู่แล้วใช่ไหม เออ
แต่ว่ามาได้ปลาแห้งความเค็มตัดของรสชาติของแตงโมที่เป็นหวานครับ
มันจะได้รสชาติที่กลมกล่อมสดชื่น

เดี๋ยวมาที่เมนูของผมบ้างครับมาห่อมาห่อ

แล้วก็จะมีเหมือนไส้สาคูอะไรประมาณนี้นะครับผมนี่

คือเขาเอาสับปะรดมาตัดคาวไง
ก็ออกจะออกมันมันเปรี้ยวดีครับผม

เดี๋ยวมาที่เมนูต่อไปกันเลยดีกว่าครับ นี่ ขนมจีนซาวน้ำครับผม นี่เลย นี่เลย

โดยเฉพาะสับปะรดชำ

แล้วก็มี ใช่ครับอันนี้ กุ้งแห้ง กุ้งแห้ง ชอบ หัวกะทิคั้นมาสด ๆกุ้งแห้งนะครับว้าว

นี่ออกหวานพริกเผ็ดนิดนึง
อะลองดูนะลองดู

ฮะ

แล้วเล่นน้ำปลาไปซะเยอะ

ของแท้ดั้งเดิมจริงๆ ผมว่า
อร่อยนะอร่อยมากใส่อะไรเยอะก็อร่อยหมดอะ
เข้าไปในปากคือมีความหอม

และที่สำคัญกุ้งแห้งครับคือแบบมีความมันมีความเค็มของกุ้งแห้ง
ตอนแรกคิดว่าหลายสิ่งหลายอย่าง
ที่มันมาผสมกันผมคิดว่ามันจะไม่เข้ากันนะ

กับชูชีกุ้งแม่น้ำครับผมมา
ชูชีกุ้งแม่น้ำกุ้งสดตัวใหญ่
ที่นำมาผัดชูชีได้รสไฉไล
หอมเครื่องแกงจานนี้อร่อยจนอดใจไม่อยู่
กุ้งเขาตัวใหญ่มาก อ่าชิมดูครับ ลองดู อ่า
กุ้งสดด้วยอะเนี่ยดูสิ กุ้งสดครับ

อืม

เป็นไง?

แกงไก่ลูกกล้วยแกงกะทิแบบชาวใต้
ที่ใส่กล้วยดิบทานกับเนื้อไก่
เครื่องแกงมีส่วนผสมของสมุนไพรรสชาติกลมกล่อม
และหอมถึงพริกถึงแกงจริง
ทุกอย่างบนนี้ หาทานยากหมด
ครับผม อืม นี่อย่างเงี้ยผู้หลักผู้ใหญ่ชอบ

แกงไก่ลูกกล้วยนี่คือลูกกล้วยคือกล้วยดิบ โอ้โห

ที่ได้ชิมรสชาติอาหารโบราณอย่างนี้

ไก่บ้าง ไก่นุ่มฮะ กล้วย
มีความมันนะ น้ำแกงก็มีความ เข้มข้นของกะทิมากครับผม ไม่เผ็ด เข้มข้นนะ

ชิมกันที่เมนูสุดท้ายนะครับผมข้าวผัดงานบวชครับเอาแล้ว ข้าวผัด
ชื่อแปลก ข้าวผัดไทยพื้นบ้านที่ดู

ผมอยากได้ข้าวผัดผมจะแจกพระถาดใหญ่ๆ

ผมอยากได้ข้าวผัด ส่วนลด ข้าวผัด ส่วนลด ข้าวผัด
เมื่อความเห็นไม่ตรงกันแบบนี้
เราก็เลยให้ตัดสินกันด้วยภารกิจที่มีชื่อว่า
ข้าวผัดวัดใจโปรไหนดีกว่ากัน
เพื่อตัดสินกันว่าทางร้านจะมอบโปรโมชั่นสิทธิพิเศษใดให้กับคุณผู้ชม
โดยทั้งสองคนจะต้องประลองฝีมือรังสรรค์เมนูข้าวผัดในสไตล์ของตนเอง
จากวัตถุดิบอันหลากหลายของทางร้าน
แล้วมาวัดกันว่าข้าวผัดของใครคนใด
จะโดนใจคุณเบียร์เจ้าของร้านมากกว่ากัน
หากเจ้าแซคชนะก็จะได้ข้าวผัดงานบวชไปทานโต๊ะละหนึ่งจาน

แต่ถ้าคุณดาวชนะคุณผู้ชมจะได้ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์
คุณผู้ชมอยากได้สิทธิพิเศษใด
ก็เลือกชมเลือกเชียร์กันได้เลยครับ
มาเริ่มภารกิจกันเลย
ผมเนี่ยไปอยู่อเมริกาสามปี
ผมบอกได้เลยนะว่าเวลาทำกับข้าวเนี่ยผมบอก ชัดเจน
ทำไมครับ เพราะว่าเขาต้องมีปริมาณ
ไม่ใช่ยึงนึกจะใส่อะไรก็ใส่ ปึ๊บปึ๊บ เอาละ
เห็นพี่ดาวแกมึนแบบนี้แต่พอเอาจริงแล้วไม่ธรรมดา
โอ้โหสมแล้วที่มีดีกรีเป็นพ่อลูกอ่อน
ผัดแบบใจเย็นหน้านิ่งแต่ดูแล้วช่ำชองเลยทีเดียว
ใช้เวลาเพียงแป๊บเดียวก็ได้ข้าวผัดที่มีสีสันสวยงาม
แต่หน้าตาแปลกประหลาดแบบนี้สมแล้วที่เป็นฝีมือคุณดาว
เดี๋ยวเรามาดูทางด้านเจ้าแซคกันบ้างดีกว่าครับ นะอีกนิดนึง
แค่ใส่น้ำมันก็ดูแล้วแพ้แล้วล่ะ โอ้โหพี่ดูถูกมาก
ใส่ไข่ลงไปแล้วนะครับแล้วก็ใส่ข้าวลงไปครับ
แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับทีนี้ครับตอนแรกผมไม่รู้สึกกดดันนะ
พอมีแม่ครัวมายืนดูผมเริ่มกดดันแล้วตอนนี้แล้วก็ใส่ซอส ปรุงรสลงไป
และวัตถุดิบที่ผมขาดไม่ได้นะครับก็คือนี่เลยครับน้ำปลาร้าครับผม
นี่จะทำให้ข้าวผัดของผมสุดแสนอร่อยสุดแสนจะโอชะ
ทีเด็ดของเจ้าแซคนั่นก็คือน้ำปลาร้านั่นเองโอ้โหซึ่งลีลาการผัด
เหยาะโยกนี่ก็คึกคักยึกยักจริงๆ และสุดท้ายก็ได้ข้าวผัดปลาร้าออกมาหน้าตาแบบนี้ครับ
ของใครจะโดนใจกว่ากันเราไปฟังผลการตัดสินกันดีกว่าไปกันเลย
เอาละครับท่านผู้ชมครับเราจะได้รู้กันแล้วว่า
โปรโมชั่นในครั้งนี้จะเป็นอะไรนะครับผมระหว่าง ข้าวผัดงานบวช
และส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ เชิญคุณเบียร์ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีมากครับ
หน้าตาเป็นไงบ้างครับคุณเบียร์ครับ ข้าวผัดของพี่แซคเนี่ยครับ
ก็เป็นข้าวผัดปลาร้าใช่ไหมครับ ดูดูเหมาะกับพี่แซคมากเลยทีเดียวฮะ ใช่ครับ
ผมเป็นคนอีสานนะครับอยากสร้างเอกลักษณ์ให้กับข้าวผัดที่ตัวเองผัด
ก็เลยใส่น้ำปลาร้าลงไป อ๋อง่ายงั้นเดี๋ยวผมต้องลองชิมแล้วฮะว่าเป็น
รสชาติจะเป็นยังไงครับ ผม อันนี้อันนี้อันนี้ข้าวผัดอะไรนะครับพี่ดาว ได้ ดูดูดูตัวนี้สิครับ
นี่ข้าวผัดล้นถ้วยครับ ความหมายของผมนี่คือทานนี้หมดแล้วยัง อ่า
ไม่พอแล้วก็ อ่ามันมีข้างนอกให้เขาเรียกอิ่มพอดีปริมาณ มาตักข้างนอก
อ๋อครับผม งั้นผมขอเริ่มจานของพี่แซคก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มชิมกันเลยดีกว่า
ยินดีเลยครับ ก็ไม่น่ามองทางนี้ก่อน ผมไม่ห่วงเลยนะผมตักเต็มเต็มคำเลยนะ
ขอบคุณครับ ช้าๆนะครับคุณเบียร์ช้าๆดมก่อน ใจถึง ครับ อืม
ปลาร้าชัดมากครับ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทานเลยทานได้เลย ทานได้เลยนะครับ
เขาจะทานอยู่แล้วเนี่ยถูก ครับผม สุขภาพท้องแข็งใช่ไหมครับท้อง เออ ต่อไป ข้าวผัดล้นถ้วย
ข้าวผัดล้นถ้วย คือทานข้าวก่อนแล้วแตงโมตาม ผมต้องกินยังไงบ้างครับพี่
แล้วค่อยไปเคี้ยวพร้อมกัน เพราะว่าที่นี่เน้นอาหารโบราณ กันได้ อ่าครับผม
ผมชอบพี่เบียร์มาก หวานฉ่ำพอดีเลยครับพี่ดาว อ่า
เผ็ด ฮะ เค็มพอดีเลยครับ แล้วก็หวานแตงโม ใช่ครับ หวานไปตัดเค็ม
ใช่ เอาละครับท่านผู้ชมครับและช่วงวินาทีต่อจากนี้ไปนะครับผม
เป็นช่วงในการตัดสินนะครับและโปรโมชั่นในครั้งนี้นะครับ
ที่ท่านผู้ชมจะได้จะเป็นข้าวผัดงานบวชหรือว่าจะเป็นส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม
ใครจะเป็นผู้ชนะในครั้งนี้เชิญตัดสินได้ครับ
พี่ดาวครับผม พี่ดาวครับผม เฮ้ย เฮ้ย บอกแล้วมันโบราณต้อง
ทำนี่กับโบราณ อ่า ใช่ แต่ไม่ต้องเสียใจไปครับ
เหตุผลก็คือนะครับของพี่ดาวนี่มีทั้งหนึ่งความคิดสร้างสรรค์นะครับ
วัตถุดิบหลากหลายมากครับรวมถึงมันเข้ากับบรรยากาศของร้าน
อีกอย่างหนึ่งคือรสชาติของพี่ดาวก็กลมกล่อมนะครับ
แต่ของพี่แซคนะครับก็ไม่ได้แย่ครับไม่ได้แย่
ครับผมถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวแล้วแปลกใหม่สำหรับผมมาก
นี่เป็นจานแรกในชีวิตผมเลยที่ผมทานข้าวผัดปลาร้าเนี่ย
และภารกิจในครั้งนี้นะครับท่านผู้ชมโอ้โห
ผมไม่อยากเอ่ยผู้ชนะเลยว่า จะเป็นเขาจนได้
ก็คือพี่ดาวคำมินครับ และโปรโมชั่นในครั้งนี้นะครับ
สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่มาทานอาหารที่นี่นะครับ
แล้วก็เช็คอินที่นี่นะครับรับส่วนลดไปเลยนะครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมตลอดทั้งเดือนพฤษภาคมครับผม
โอ้ วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ พี่เบียร์นะครับ

ให้เกียรติมาชิมอาหารของพวกเราสองคนนะครับ ยินดีครับ
ยินดีขอบคุณมากครับ ขอบคุณพี่ดาวด้วยครับ
และในช่วงหน้านะครับท่านผู้ชมครับจะเป็นร้านอะไรเดี๋ยวไปชมกันครับ
และการดวนกันเพื่อสิทธิพิเศษของคุณผู้ชมชัยชนะก็ตกเป็นของพี่ดาว
ทำให้คุณผู้ชมทางบ้านได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อมารับประทานอาหารที่ร้านเรือนจันแหลม
นับตั้งแต่วันที่ออกอากาศจนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้เพียงบอกว่าตามมาจากรายการกินล้างบาง
ห้ามช้าห้ามพลาดเลยครับเจอกันที่เรือนจันแหลมด่วนพี่น้อง
เรือนจันแหลมการเดินทางจากปากซอยแยกสุทธิสารเจอป้ายซอยที่เขียนว่าซอยสบายใจ
เลี้ยวเข้ามาได้เลยครับเปิดให้บริการทุกวันเวลาเก้าโมงถึงสามทุ่ม
ขอเชิญมาสัมผัสบรรยากาศดีๆอาหารอร่อยๆในสไตล์บ้านทรงไทยพร้อมสวนสวยร่มรื่นแห่งย่านสุทธิสารนี้ครับ
กินล้างบาง

นี่นี่นี่นี่ไง

โอ้โหโตเหมือนคนเมาเลยเนี่ยเออ

พิจิตราไก่ย่างร้านบรรยากาศสบายๆการตกแต่งเรียบง่าย
บริการอาหารไทยรสเลิศและอาหารอีสานรสจัดจ้าน
ที่ตั้งอยู่แบบลับในย่านห้วยขวาง
ร้านนี้มีเมนูอร่อยแสนหลากหลาย
จากรสมือของเจ้าของร้านมากประสบการณ์
ที่ปรุงเองทุกจานด้วยสูตรอาหารอายุกว่าหกสิบปีโอ้โห
และปัจจุบันร้านก็เปิดมากว่าสิบเจ็ดปีแล้วครับ
พิจิตตาค่ะจากร้านอาหารพิจิตตาไก่ย่างค่ะ
เป็นร้านอาหารสไตล์อาหารไทยแล้วก็อาหารอีสาน
ร้านนี้เปิดมาประมาณสิบเจ็ดปีค่ะ
สูตรอาหารที่แกงเผ็ดแกงส้มแล้วก็แกงป่าอะไรเนี่ย
ได้วิชาตรงนั้นมาจากแม่
ก็รู้สูตรรู้อะไรมาเราก็เลยมาทำอาหาร
จุดเด่นของทางร้านอาหารพิจิตานะคะ
คือเครื่องปรุงเนี่ยเราทำเอง
โดยเฉพาะพริกแกงเผ็ดเนี่ยเราทำเอง
พวกปลาทุกชนิดเนี่ยเราจะแร่เอากล้างออกหมดเลย
เชิญนะคะ อาหารไทยๆสะอาดถูกหลักอนามัยค่ะ
ร้านอาหารพิจิตตาไก่ย่างรสชาติอร่อยเฉียบ
มาแล้วครับกับข้าวที่รอคอยครับผม

เอา เด็ดๆเลยชอบหอยขมอ่า

ลองไก่ก่อนใช่ไหม อะเอาก่อนเลยงั้น ครับ

ก็ต้องมาลิ้มลองไก่ย่างกันก่อนครับ
ไก่ย่างเนื้อนุ่มหมักด้วยซอสสูตรพิเศษ
นำไปย่างด้วยอุณหภูมิที่พอเหมาะ
สีเหลืองนวลชวนรับประทาน
เหนียวนุ่มคำเดียวไม่พอจริงครับ
ไก่ย่างพิจิตรา ใช่ครับ นี่แล้วก็จิ้มน้ำจิ้มลงไป อันนี้ก็เป็น น้ำจิ้มไก่นะครับ อ่า

อันนี้น้ำจิ้มแจ่ว อันนี้เป็นน้ำจิ้มไก่ อ่า
อย่างนั้นพี่แซคลองน้ำจิ้มไก่ผมลองน้ำจิ้มแจ่ว
คือแบบหนังก็มีความกรอบมากครับผม

น้ำจิ้มเด็ด ใช่ เด็ดทั้งสองอย่างไหมครับ
และที่สำคัญนะครับไก่หมักได้แบบเข้าเครื่องมาก
เดี๋ยวมาที่เมนูต่อไปครับผมผมอยากชิมอันนี้มาก

แกงคั่วหอยขมแกงพื้นบ้านที่นำหอยขมแกงกับใบชะพลู
กะทิที่ได้รสชาติหวานมันรสเผ็ดร้อนเข้มข้น
และกลิ่นหอมจากสมุนไพรสดลงตัวอย่างน่าประหลาดใจ

อะอะลองเอาพี่แซคคน ผมเป็นคนไม่ยอมคน
หอยขมนี่คือเขาแกะเอาตัวหอยออกมาเลยนะ
ใช่ นี่ครับมีทั้งหอย หอยจุ๊บนะ
ชะอมแล้วก็ชะพู ชะพู ครับผม
หรือที่เรียกสั้นก็เรียกสั้นก็ ชะพูชะอม
กินเลยดีกว่าครับ อ่า ครับผม
กลมกล่อมดีกลมกล่อมมากคือเข้าถึงเครื่องแกง
นำมีหวานนิดคือไม่เผ็ดมากเผ็ดกำลังดี
อ่า อืมเพราะว่าเผ็ดออกกำลังกายไง ทำไมครับ?

ปกติผมไม่ทานข้าวตอนมืด ทำไมมันไม่อร่อยล่ะครับ
มองไม่เห็นเนี่ยมองไม่เห็นเนี่ย นะ อ๋อ โอ้ โห เออ
ที่เมนูต่อไปเลยดีกว่าทอดมันปลากายครับอ่า
ปลากรายคัดพิเศษผสมกับพริกแกงรสกลมกล่อมที่มีสูตรมายาวนาน
ปั้นจนได้ก้อนกลมอัดแน่นด้วยเนื้อปลากัดคำเดียวนุ่มหนึบติดใจไปนานครับ
นี่ทอดมันคือทอดมันจริงๆ ครับ
พอแบ่งครึ่งมานี่คือเต็มครึ่งเลย
ไม่มีอย่างอื่นผสมเลยมีแต่เนื้อปลากายเน้น
ที่นี่ไม่เน้นแป้งเน้นปลา
แล้วดูนี่เครื่องเขาเรียกน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มครับผมเต็มเต็มเลย
โอ้โห

จะได้รู้ว่ามันเป็นแบบนี้นี่เอง
ต่อไป ปลากายกับน้ำจิ้ม
พอได้น้ำจิ้มปุ๊บ มันมัน กลมกล่อมอยู่ในปาก
ครับ มา
คือเนื้อปลานี่แน่นแล้วก็เด้ง
เข้าถึงแบบเครื่องแกงมากแล้วกินบวกกับน้ำจิ้มที่มีความหวานนะ
พอดีมากมากครับเมนูต่อไปครับเมนูอะไรครับ
ทบ บรรทมครับผม ทบ บรรทมใช่
คอบอบันทมเมนูพิเศษที่ทางร้านคิดค้นเอง
ทุกโต๊ะได้ลองแล้วต้องติดใจสั่งกันทั้งร้าน
มะเขือยาวที่นำไปทอดแล้วผัดกับหมูสับและกระเทียม
เสิร์ฟด้วยการโรยปลาอินซีเข็มทอดและกระเทียมเจียว
รสชาติเค็มมันเข้ากันสุดยอด
ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะเป็นครั้งแรกที่ผมได้ได้ทานนะครับ
ครับผม แล้วเขาโรยด้วยอะไรนี่มีเห็น
ก็จะโรยด้วยแบบปลาอินทรีเค็มทอด ครับผม อ๋อลองดูพี่แซคลองดู
เหมือนผัดผัดบวบอะไรสักอย่างเนี่ยเปลี่ยนจากบวบเป็นมะเขือ
ที่แม่ผมเคยทำให้กินนะ อ๋อ
รสชาติก็จะมีแบบเค็มนิดนิดครับผม เค็มน้ำ เค็มนำ
แล้วก็เค็มของตัวปลาอินซีครับผมแล้วก็มีความหอมของ เครื่องปรุงอะ
เครื่องซอสอะไรที่เขาใส่ครับผมความอร่อยอยู่ที่มะเขือครับผม เออ
หวานแล้วก็เคี้ยวง่ายมากไม่เหนียว ครับผม ไม่เหนียว
ไปพี่ทีนี้เมนูพี่แล้ว ขออนุญาตยกมาตรงกลางเลย อะเมนูต่อไปครับ
ปลาช่อนทอดน้ำปลาอะ
อันนี้ ทานปลาแล้วฉลาด เราก็ไป ผมฉลาดกว่า อ้าวทำไมครับ
อ้าวผมทานแมวไงผมทานแมวไง เฮ้ย แมวกินปลา แต่คุณกินแมว ใช่
คือเขียวเขียวตัดทองไง เขาทอดปลานี่ออกสีทองนะ
ทองเหลืองอร่ามดี ครับ ใช่ดูเหมือนเหมือนเหมือน เอ่อ
ชวนให้น่าทานน่ารับประทานเพราะว่ามันแน่นอนอยู่

เป็นสิริมงคลกับคนทานด้วยนะ

หนังอะน่าจะมีแบบความกรอบ

เดี๋ยวมาที่เมนูต่อไปครับ กบกะเพรา ยี่หร่าครับผม ครับ อืมแล้วกบมีความกรอบมาก แล้วก็เข้าเครื่องมากครับที่นี่เขาพิถีพิถันในการทำอาหาร อือหือคือแบบกินเข้าไปแบบ
คอ ลงไปที่กระเพาะอะ แต่ว่าความเผ็ดร้อนของเครื่องเทศของเขาอะมันจัดจ้านมากครับผมถึงเผ็ดถึงเองมากเอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราชิมมาทุกเมนูแล้วนะครับและร้านเด็ดในวันนี้ครับผมร้านพิจิตาไก่ย่างนะครับบอกได้เลยว่าอร่อย เฉี ยโอ้ อร่อย เฉียบบนี่พี่ดาวครับเป็นไงบ้างวันนี้ที่มา
กินล้างบางในย่านห้วยขวางครับผม พูดได้คำโต
แล้วก็เข้าเครื่องมากครับ
ที่นี่เขาพิธีวิถันในการทำอาหาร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

วันนี้พิจิตราไก่ย่างอาหารไทยที่รสจัดจ้านและหลากหลายเป็นอย่างยิ่ง
ตั้งอยู่ที่ซอยรัชดานิเวศแยกสองเขตห้วยขวาง
เปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์เวลา สิบเอ็ดโมงถึงสามทุ่มหยุดทุกวันจันทร์
ต้องมาลองกันครับว่ารสชาติของอาหารที่สืบทอดกันมากว่าหกสิบปีจะเด็ดขนาดไหน
และในวันนี้ทั้งสองคนก็ได้กินล้างบางสามร้านเด็ดดังโดน
จำนวนสิบเก้าเมนูเรียกว่าอร่อยจุกไปถึงเสาหน้าเลยครับ
ครั้งหน้าเรามาดูกันว่าแซคจะไปล้างบางที่ไหนกับใครแล้วพบกันครับผม
คุณพี่ คุณพี่คะเอ่อ คุณเอ่อคุณพี่ กินอะไรไหมคะช่วงนี้ ครับเรียกผมทำไมล่ะครับ กลางวันแสบๆ